คุณผู้ชมคะข่าวนี้มาอีกแล้วค่ะแก๊งเงินกู้นอกระบบไปทวงหนี้
แล้วเป็นการทวงหนี้โหดวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูสองคลิป
คือเวลาที่เขาไปทวงหนี้นะเขาเอาปืนจ่อจ่อลูกหนี้
แล้วดูนะว่าเขาบังคับให้ทำอะไรถ่ายคลิปนี้ส่งให้ลูกหนี้คนอื่น
จะช้าอีกไหม ไม่ช้าจ้ะ จะช้าอีกไหมตอบอีกตอบอีกจะช้าอีกไหม ไม่ช้าจ้ะ โอ้โห
โหเนี่ยคุณผู้ชมถือปืนจ่อไม่พอบังคับให้ลูกหนี้ตบหน้าตัวเอง
แล้วก็ให้รับปากว่าจะช้าอีกไหมจะช้าอีกไหมคือจะจ่ายเงินใช้หนี้เนี่ยช้าอีกไหม
ลูกหนี้นี่ตบเสียงดังเพี้ยนะคะแล้วก็ไหว้อ้อนวอนรับปากเจ้าหนี้ก็สั่งให้ตบต่อค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้ยังไม่หมดนะอันนี้ก็โหดประมาณนึงแล้วนะยังมีอีกคลิปนึง
คราวนี้เจ้าหนี้บุกไปเคาะประตูบ้านทวงหนี้กลางดึกเอาเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งหน่อยนะคะ

บ

มีคนอยู่ไหมคะ

สี

นี

หนีได้เลยอีมิ้ง

โอ้โห

แล้วก็บอกว่าแก๊งเงินกู้นอกระบบกลุ่มนี้อยู่ที่ลบบุรี
เป็นพวกปล่อยเงินกู้รายสามวัน
ถ้าเกิดว่าลูกหนี้ส่งช้าเนี่ยพฤติกรรมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เอาปืนขู่บ้างทำลายข้าวของของลูกหนี้บ้าง
ถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกับเป็นการประจาน
แต่คลิปนี้ก็ส่งไปขู่ลูกหนี้รายอื่น
เหมือนกับลูกหนี้รายอื่นจะได้หวาดกลัว
ว่าถ้าเกิดว่าจ่ายเงินใช้หนี้ไม่ตรงเวลา

แก๊งนี้ เขาว่ากันว่านะคุณผู้ชม
มีคนใหญ่คนโตมีสีหนุนหลังอยู่
แล้วลูกหนี้ที่โดนขู่เขาก็กลัวสิคะ

ทีนี้ก็เลยมีการเอาคลิปเอาเรื่องนี้
มาร้องเรียนผ่านทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

ถ้าเกิดว่าพูดกันตามจริงเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้
แต่เจ้าหนี้เองก็ต้องทวงภายใต้กฎหมายด้วย
คือการที่เอามาเอาปืนมาข่มขู่หรือว่าบังคับ

แจ้งตำรวจท้องที่หรือว่าแจ้งศูนย์ดำรงธรรม
เอาผิดเจ้าหนี้ได้นะคะ